หมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยให้แม่นางหัว
กับรถเสียกยางแหวกลงเก่งหัวรถกะ

อำอาทัวไหลมาอ่อทำก็ต้องทำเฮาเปลี่ยนหวนมกโม
ไม่เคยมีใครร้องเพลงนี้ได้ภาษาชัดและดีขนาดนี้มาก่อนเลยครับ
หลายท่านอาจจะไม่รู้จักหมกฮวกก็คือห่อหมกนั่นเอง
แต่ว่าใช้ ลูกออสตัวเล็กทั้งตัวเลย ลูกออส

ไม่ครับแต่เคยจับพระ

เคยแต่หมกไข่มดแดง
เอาหมกปลาช่อนธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับ
ถ้าเนื้อเพลงถูกต้องหมดนะครับ
รับสองหมื่นบาทแล้วก็ไปสู่เพลงที่สามต่อไปเลย

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ

นักสู้รุ่นจิ๋วของเราร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องเชนร้อง
ที่สองนะครับ

สุดยอดภาษาชัดคำคบฟังง่าย
น้อยคนที่จะร้องเพลงนี้ได้เนื้อถูกต้องหมด
น้องเชนนะฮะร้องได้ครับ ร้องได้แบบนี้ค่ะ

จากเพลงห่อหมกฮวกไปฝากป้านะครับ
ของลำเพลินวงศกรแล้วก็เต๊ะตระกูลต่อ

เดี๋ยวขอขึ้นโพเดียมก่อน ชื่นใจไหมคะคุณตาคุณยาย โพเดียมของเรา

ผมดูแล้วผมรู้แล้วว่าเนี่ย
น้องเชนเนี่ยเขาได้จากใครมา
คุณตานี่เอง แพรวพราวเลยอะ หลานตาชัดๆ ชัดชัดชัดชัด แหมเหลือเกินจริงๆเราเนี่ย คุณตาไปเจอคุณยายเขาที่ไหนอะคะ

บ้านเดียวกัน แล้วคุณตาเห็นคุณยายปุ๊บต้องแบบอยากจีบมาเป็นแฟนเลยเหรอคะ

ทำไมถึงไปจีบคุณยายอะคะใครจีบใครก่อน คุณตาจีบคุณยายก่อนหรือว่าคุณยายจีบคุณตาก่อน คุณตาแล้วไปหาคุณยายไง
ไปมาก็ มันรักกันอะไรนี่แหละ ไปไปมามาก็รักกันซะแล้ว

คุณตาเขามาจีบยังไงบ้างคะคุณยาย
มานั่งก็พูดเรื่อยเปื่อย
เขาก็ทำนู่นทำนี่ไป

ก็มีเลี้ยงลูกก็มีความสุขดี

ค่ะทีนี้พอห่างกัน

คุณยายนะถ้าได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
จะดีใจแค่ไหนคะคุณยาย จะจูบกันทุกวัน เลย ก็ ดีใจเพราะเราแก่แล้วจะได้ดูแลกันนะคะ
ค่ะคุณตาล่ะคะถ้าได้กลับไปอยู่กับคุณยายอีกครั้งหนึ่ง
จะดีใจแค่ไหน ดีใจมากเลยครับถ้าได้กลับไปอยู่บ้าน
อยู่ด้วยกับยายอะ อยากกลับไปอยู่กับยายเป็นที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ครับ น้องเชนงั้นถามเชน ห่วงอะไรคุณตาบ้าง
ห่วงที่คุณตาจะไม่สบายครับ แล้วก็เดินไม่ไหว
แล้วคุณตาไปอยู่วัดคนเดียวถ้าไม่สบายใครจะดูแล มีไหม ไม่มี
ไม่มีเลยครับ เหรอแล้วเชนเป็นห่วงอะไรคุณยายมั่ง
ก็ ถ้าคุณยายทำงานหนักคุณยายก็จะล้มบ้างครับ
ผมเคยเห็นยายล้มในสะพานแล้ว เคยเห็นคุณยายล้มบนสะพานเหรอ
ครับ อยู่ดีดีก็ล้มไปเลยเหรอ ยายเดินไม่ไหวครับ
เดินไม่ไหวแล้วยายก็ล้มแล้วเชนทำไงครับ
ช่วยพยุงครับช่วยพยุงดึงคุณยายขึ้นตกใจไหมตอนเห็นคุณยายล้ม
ครับ คุณแม่ พ่อแม่เราก็อายุเยอะแล้ว ยังต้องไปทำงานอีก
สงสารไหมคะ สงสารค่ะก็ไม่ไม่อยากให้แกไปทำงานนะคะ
คือเมื่อก่อนนี้ตอนที่ทำนาขาดทุนแรกเลยก็คือ
ยังไม่ได้ให้พ่อกับแม่มาทำงานนะคะตอนแรกเลยก็ทิ้งเด็กไว้กับตากับยายก่อน
แล้วก็พาพ่อเขาขึ้นมาหางานทำอะค่ะก็หาทุนส่งไป
ค่าขนมค่าข้าวค่านมลูกบ้างแล้วก็มีค่าลงทุนทำนา
ค่าใช้จ่ายคือทุกอย่างเลยก็พากันส่ง
พอถึงเวลาหน้าทำนาเราก็กลับไปช่วยทำนาด้วย
ลูกก็จะพาเทียวขึ้นเทียวลงอะค่ะตอนแรกเลยยังไม่ได้ย้ายมาเรียนที่นี่
พอมาปีต่อมามันก็คือเริ่มแรงหนักขึ้นไปอีกอะค่ะ

ทีนี้คุณยายสุขภาพไม่ดีค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเอาลูกขึ้นมาเรียนที่ที่กรุงเทพกันหมดเลย
งั้นคุณยายก็ต้องคอยดูแลหลานด้วยทีนี้อยู่ด้วยกันมาตลอดแล้วต้องห่างกัน

เพราะว่าปกตินี่คือตั้งแต่ตั้งแต่เรียนจบมาคือ
ลูกจะไม่ได้ให้พ่อแม่ต้องออกมาทำงานกันนะคะ
แต่พอแต่ละคนมีแยกครอบครัวออกไปก็ต่างคนต่างก็มีภาระของครอบครัว
แต่ทีนี้ของคุณแม่ก็คือแบบมี
หางานทำเพิ่ม พอตอนหลังเนี่ยให้อยู่กันสองคน
ตากับยายทำนากันสองคน เงินที่เราหาได้ส่งไป
จากที่แบบว่าเคยใช้อยู่แล้ว พอมาไม่สบาย
ตากับยายเขาจะไม่บอกเลยค่ะไม่บอกเลยว่าเขาไม่สบาย
รู้แต่ว่าไปหาหมอแต่คือด้วยความที่แบบเขาจะได้ทานยาแค่ว่า
พารากับยาแก้อักเสบเขาจะได้ทานอยู่แค่นี้
แล้วรักษามาหลายปีประมาณสามปีเต็มอะค่ะ
ก็จะอยู่แค่รักษาอาการนี้จากคุณยายเป็นแค่ลมพิษธรรมดา
คุณยายก็จะมีผื่นขึ้นคือถ้าถ้าแบบว่ามีอาการขึ้นมา
เราไม่รู้ว่าติดเชื้อจากสารเคมีตรงนั้นที่มาซึมมากับอากาศกับน้ำกับอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะยายไม่มีอุปกรณ์เลยคือไปได้ไปหนาก็จะเท้า ไม่ได้ป้องกัน
เปล่าใช่ค่ะแพ้สารเคมีอะไรพวกนี้นะคะใช่ค่ะแล้วก็ซึมเข้า
อะงั้นเดี๋ยวให้ร้องอีกสักเพลงหนึ่งนะแต่ว่าก่อนจะร้อง
เดี๋ยวให้คุณตากับคุณยายอวยพรนิดนึงคุณตาค่ะอวยพรน้องเชนหน่อยค่ะ
ขอให้หลานร้องให้สู้ๆนะครับหลาน คุณยาย มิน น้อง เคนสู้ๆนะลูกนะ
ต้องตั้งใจทำให้เต็มที่นะเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายแล้ว
วันนี้เราจะมาช่วยคุณตาคุณยายให้ได้กลับไปอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง
มีสมาธิแล้วตั้งใจฟังเพลงโจทย์ให้ดีครับ มาครับ ครับ
ก็รับไปแล้วนะครับสองหมื่นในเพลงที่สองก็มาถึงเพลงที่สามกันล่ะครับ
เพลงนี้ก็สี่หมื่นบาทนะครับเพลงที่สามอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงนี้ร้องได้ชัดแจ๋วเลย แล้วผมรู้ต้นฉบับที่คนร้องคือใคร
ต้นฉบับเป็นใครครับ พี่ไม้พิรมพรเพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับ ไม้พิรมพรครับ
กับคำสาลาครับ กับคำสาลา ใครเป็นคนสอนเพลงนี้ให้กับน้องเชนครับ อืม
อาจารย์เชิญยิ้มค่ะ อืมอาจารย์ชิว
นะครับอาจารย์ชิวนี่มีวิชาอะไรเขาก็ถ่ายทอด ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อะไรครับ เอ้า เพลงนี้เป็นอาจารย์ชินเป็นคนสอนเหรอครับ อาจารย์ชินครับ อ้าว
มทำไมถึงสอนเพลงนี้ให้กับน้องเชนครับ ก็เห็นเขาชอบอะครับ
ก็เลยลองดูก็พอได้ ครับ พอได้อยู่
ก็ได้เพลงลูกทุ่งอีสานนะครับเข้าทางน้องเชนนะครับ
ก็เหมือนเดิมกติกาของเราหยุดก็ได้ถ้าหยุดได้สองหมื่น
ถ้าสู้ต่อก็มีสิทธิ์คว้าสี่หมื่นแต่ถ้าร้องผิด
สองหมื่นเหลือหมื่นหนึ่งนะครับตัวช่วยก็เหลือสามตัวช่วย
ใช้ได้ตลอดเวลานะครับเชน เชนครับ เวลาจะทำอะไร
เราต้องทำแบบจริงจังเวลาเล่นเราค่อยเล่น
เพราะว่าถ้าเกิดผิดพลาดเราจะได้ไม่เสียใจภายหลัง
ว่าเราไม่น่าเล่นระหว่างช่วงเวลาจริงจังเพราะฉะนั้นต่อจากนี้ของเชน
เป็นเวลาที่ต้องร้องแบบจริงจังครับอยากให้มองไปที่ข้างหน้าตรงนั้น
ทุกคนรอความจริงจังของเชนเพื่อให้ตัวเงินมันบวกเพิ่มเป็นสี่หมื่น
สู้ไหมครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมที่จะจริงจังหรือยังครับ ครับ ครับ ครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องเชนครับเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

ตัวช่วยยังเหลืออยู่สามตัวช่วยนะครับยังไม่ได้ใช้เลย
และในเพลงนี้เชนจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ต้องร้องห้ามผิดเลย

รออยู่ข้างหน้าสี่หมื่นบาท อยากบอกอะไรคุณแม่บ้าง ครับ เป็นกำลังใจให้ผมหนะครับ

ไม่ต้องเครียดนะครับน้อง เชน ไม่กังวลแล้วแม่วันนี้
มาปลุกเวทีอะ อ๋อหนูมาปลุกเวทีอ๋อโอเคครับ ทำไมนะตอบว่าอะไรนะ มาปลุกเวที มาปลุกเวทีเลย

งั้นมีอะไรอยากคุยกับอาจารย์ที่ฝึกสอนไหมครับ

โอเคครับทำให้เต็มที่เลยครับลูก
พร้อมไหมครับ โอเคครับ พร้อมครับ
เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สามเพลง มาครับ

คำสั้นๆที่ความยาวมันบ่ถึงนาที
อาจทำลายหลายล้านนาที
สิ่งดีที่เราร่วมก่อ
ใจเย็นไว้สาวว่าหยังออกมา หัวโตวันหอ
เรื่องมื้อนี้อาจสิบ่คือโต
แค่อยากขอให้เห็นแก่ฮักเฮา
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าลาก่อน
จังไว้สาคนคนดีของ
ย แต่
กี้ตะกอนฮักกันส่ำใด
อยากให้ลองลองดูจะคราว
เก็บเอาไว้ก่อนคำว่าเลิกก่อน
จังใบสาก่อนอย่าด่วนอย่าเฝ้า
บ่ต้องปากันฮักกันคือเก่าให้เป็นคือเก่า
ไอ้ขอให้เจ้ากลับคำสา ลา
คำสั้นๆที่ความหมายมัน
รุนแรงเกินไป มันสะเทือนหดหัวใจอาย
หยุดเอาไว้สะเว้าเด้อลา
อยู่กันมาดนต้องมีสักหนที่มีปัญหา
ผิดใจกันก็เรื่องธรรมดา
อย่าถือสาให้มันเป็นเรื่องราว
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต